งานมาก็ได้สักพักหนึ่งแล้วสำหรับเอมมี่มรกต
แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวการมีทายาท
จะไม่มีวี่แววสักทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
นักข่าวเจอหน้าทีไรก็จ่อไมค์สัมภาษณ์เรื่องของการมีทายาท
ตัวเธอเองเนี่ยก็ไม่ได้ละเลิกเขาเรียกว่าอะไรล้มเลิกความพยายามนะคะที่จะมีลูก
แล้วก็เกริ่นกับคุณสามีเอาไว้แล้วด้วยว่าอาจจะขอพึ่งเทคโนโลยีทางการแพทย์ในอนาคต

และเมื่อตอนนี้ยังไม่มีเป็นของตัวเอง
แฟนคลับก็มักจะเห็นนะเอมมี่เนี่ยโผล่ไปเลี้ยงหลานฝาแฝดสายฟ้าแล้วก็พายุ

ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยยอมรับนะว่าหลงหลานหนักมาก
ทั้งนี้เธอก็เลยถือโอกาสแจงดราม่าที่ชาวเน็ตกำลังติงอยู่ในขณะนี้ว่า
วิธีการอุ้มลูกของคุณแม่ชมเนี่ยจะเป็นอันตรายกับลูกหรือเปล่า
ซึ่งสาวเอมมี่เขาบอกว่าเชื่อว่าคุณแม่ลูกแฝดรู้วิธีการเลี้ยงแล้วก็
แลลูกว่าควรจะต้องเลี้ยงแบบไหนค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการยืนยันจากทางคุณเพื่อน
คือจริงแล้วคุณแม่เนี่ยเวลาเขาเลี้ยงลูกเขารู้ดี

เชื่อว่าคุณชมน่าจะเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี
คือก่อนหน้านี้ที่จะคลอดเนี่ยเขาก็มีการฟิตซ้อมร่างกาย
เชื่อว่าวิธีการเลี้ยงเขาน่าจะดูมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะ